มีขายใหญ่ในพื้นที่มาบแบกเนี่ยถูกคนร้ายมาซุ่มยิงเสียชีวิตนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมา
เขาเพิ่งลงจักรยานยนต์หน้าบ้าน
ลูกสาววัยแปดขวบเพิ่งเดินเข้าในตัวบ้าน
พ่อถูกรัวยิงใส่เสียชีวิตอยู่หน้าบ้านแบบนี้เลย โอ้โห

มอเตอร์ไซค์ล้มอย่างนี้เลยแล้วก็เลือดนี่ไหลเป็นทางเลยอะ
ใช่ครับตำรวจคาดว่าคนร้ายต้องมีไม่ต่ำกว่าสามคนนะครับ
ผู้ตายเนี่ยเขาชื่อปอนนะฮะชื่อเล่นมีฉายาว่าปอนมาบแบก

บ้านอยู่ที่ถนนมาบแบกหนองเจ็ดบาทตำบลแหลมสอมอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมา เป็นบ้านปูนชั้นเดียวนะฮะ เรา
รอบก็ลายล้อมด้วยสวนยางพารา ไม่มีบ้านของชาวบ้านอยู่ใกล้ๆแถวนี้เลยนะฮะ
ปอนมาบแบกนะครับชื่อจริงคือนายสุขวิทย์จันทวงศ์อายุสามสิบหกปี มีอาชีพเป็นชาวสวนยางพารานะฮะ
เสียชีวิต นี่ฮะ อยู่บนเบาะที่นั่งรถจักรยานยนต์นะ นี่
แล้วนี่ฮะจังหวะที่ตำรวจไปนำศพมาตรวจสอบนี่นะครับ นอนหงายอยู่นะครับ
อาวุธปืนที่ถูกยิงเข้าไปเนี่ยเป็นชนิดลูกซองนะครับ
เหนือเอวด้วยรวมทั้งหมดเจ็ดนัดด้วยกันในที่เกิดเหตุเจอหัวกระสุนปืนลูกซอง
แล้วก็จุดสามแปดตกอยู่สองหัวนะครับมีร่องรอยของย่า
แถวนั้นที่มันเหมือนกับมีคนนั่งทับหรือว่าคนเดินอยู่นะฮะ
ลักษณะนั่งซุ่มอยู่นะครับทางฝั่งซ้ายห่างจากหน้าบ้านประมาณ
เมตร ตอนนี้ตำรวจก็เรียกบุคคลแวดล้อมนะครับทั้งญาติญาติ
แล้วก็พยานแวดล้อมเนี่ยมาให้ปากคำไปสี่ปากแล้วนะครับที่
สพบ้านหนองเอื้องนะฮะที่เป็นท้องที่เกิดเหตุ วันนี้คุณจ๋า
จำศรีลงพื้นที่ไปนะครับได้ภาพจากกล้องวงจรปิดในจุด
เกิดเหตุนะครับเมื่อคืนนี้ นี่ฮะสิบเก้านาฬิกาห้าสิบหกนาที
ในปอนผู้เสียชีวิตนะครับมากับลูกสาววัยแปดขวบ ตอนนี้คือ
ขี่จักรยานยนต์กลับบ้านไปเอาน้ำดื่มมาหนึ่งถังนะฮะไปเอาจากบ้าน
พ่อเขาแล้วจะกลับมาบ้านตัวเองนะหน้าบ้านหลังเกิดเหตุ จากนั้น
ไปสักสามสิบวินาทีกล้องวงจรปิดตัวนี้จะมีเสียงปืนดัง

นี่เป็นหลักฐานกล้องวงจรปิดใกล้ใกล้กับจุดเกิดเหตุนะฮะเป็น
บ้านของผู้ตาย คือไม่เห็นเหตุการณ์ตอนยิงหรอกแต่ว่าเสียง
ปืนนี้ชัดเลยนะครับท่านผู้ชมครับจากการสอบสวนของตำรวจ
นะครับทำให้ทราบว่าบ้านหลังเกิดเหตุ ผู้ตายเนี่ยคือปอนมาบแบกเนี่ย
เขาอยู่กับลูกสาววัยแปดขวบอยู่กันสองคนนะครับเขาเลิกกับ
ไปเอาน้ำดื่มหนึ่งถังที่บ้านพ่อของเขานะฮะอยู่ห่างจากบ้านตัวเองหนึ่งกิโลเมตร
จากนั้นก็ขี่จักรยานยนต์กลับมาบ้านตัวเอง พอจอดที่บ้านปุ๊บลูกสาวก็เดินเข้าไปในตัวบ้าน
จังหวะนี้นี่แหละยังไม่ทันลงจากรถจักรยานยนต์นะครับ
คนร้ายใช้ปืนสองกระบอก คาดว่าซุ่มอยู่แถวพงหญ้าข้างบ้านที่มีพุ่มไม้ด้วย
ก็ย่องมาทางด้านหลังนะครับแล้วก็กระหน่ำยิงเข้าไป ก่อนจะเดินมาจ่อยิงซ้ำอีกนะครับ
แล้วก็หลบหนีไปท่ามกลางความมืด บ้านหลังเกิดเหตุวันนี้ตำรวจแล้วก็ชุดพิสูจน์
หลักฐานมาเก็บหลักฐานต่างต่างเพิ่มเติมนะครับก็ยังมีรอยคราบเลือด
แล้วก็รถจักรยานยนต์ของผู้ตายที่ยังจอดทิ้งอยู่นะฮะ ซึ่งมีรอยกระสุนปืนอยู่สี่จุดด้วยกัน
คราบเลือดที่ติดอยู่ที่รถก็นี่ยังมีอยู่นะครับ คุณจ๋าได้คุยกับเพื่อนบ้านของผู้ตายนะครับ
บอกว่าเมื่อคืนนี้ กำลังจะนอนแล้วล่ะมันใกล้จะสามทุ่มแล้ว จากนั้นอยู่ๆได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัด
ทีแรกคิดว่าคนจุดประทัด พอสิ้นเสียงปืนเนี่ย ทีนี้มีเสียงรถตำรวจมา ถึงรู้ว่ามีคนถูกยิงตาย
ก็คือในปอน เพื่อนบ้านแถวนี้เนี่ยฮะคุณลุงบอกตกใจมากนะฮะ ค่ะ
คือปกติปอนเนี่ยเขาอยู่กับลูกสาววัยแปดขวบอยู่กันสองคน
เขาเลิกกับเมียไปหกเจ็ดปีแล้ว แล้วบ้านหลังเนี้ยที่เขามาอยู่กับลูกสาวเนี่ย
ปลูกเพิ่งสร้างได้สองปีเท่านั้นเขาเพิ่งมาอยู่กัน
เข้าใจว่าลูกตัด มันไม่ใช่ก็ไม่ใช่คิดว่าเขายิงปืน คือไม่คิดว่าเขาจะยิง ทีนี้ปกติแล้วผู้ตายนะคะเขาเคยมีปัญหาได้คนในหมู่บ้านบ้างไหมอะ ก็ไม่มันก็ไม่นี่จ้าว่ะ ไม่เคยดับข้าวในลุงกันดิ อยู่ปกติอยู่เหมือนเดิมนี่แหละแล้วโยม ปกติ
ดีดี ดีนั่นนี่ใจดี
คุณจ๋าไปที่บ้านของพ่อของในปอนนะครับ
ซึ่งอยู่ห่างไปหนึ่งกิโลเมตรนะครับ
นี่ฮะคุณพ่อก็พาไปดูปั๊มน้ำนะครับ

จะมาเอาน้ำไปใช้เป็นประจำนะฮะ
แล้วก็บอกว่าเมื่อคืนนี้ช่วงหนึ่งทุ่ม
ลูกชายขี่รถมาที่บ้านมากับหลานสาว เพื่อมากรอกน้ำดื่มใส่ถังกลับไปใช้ที่บ้าน
จากนั้นสักเกือบสองทุ่มลูกก็ขี่รถกลับบ้านไปตามปกติ ไม่มีอะไรผิดสังเกต
มารู้ข่าวอีกทีก็คือลูกชายถูกยิงตาย ซึ่งการยิงเนี่ย มันก็แทบจะต่อหน้าต่อตาหลานสาววัยแปดขวบเลย
หลานเนี่ยกำลังเดินเข้าบ้าน ก็เลยเห็นเหตุการณ์แค่บางส่วน
ตอนที่ได้ยินเสียงปืนเนี่ยหันมาดูมันก็มืดมาก ก็เลยไม่สามารถเห็นอะไรได้มาก
ที่สำคัญตอนเกิดเหตุเนี่ยความจริงแล้วมีคนอยู่ที่บ้านนะครับพ่อของผู้ตายบอก
ก็คือมอสนะฮะเป็นเพื่อนของปอนนะครับแต่มอสเองก็ไม่เห็นเหตุการณ์เหมือนกัน
เพราะตอนที่ได้ยินเสียงปืนเนี่ยเขาอยู่ในบ้านเขาก็พยายามดึงลูกสาวของปอนเนี่ย
หลบด้านในตัวบ้านให้ไกลกระสุนปืน
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพ่อของปอนบอกไม่รู้เหมือนกันว่าสาเหตุเกิดจากอะไร
ที่ผ่านมาไม่เคยเห็นลูกชายมีปัญหากับใครนะครับตอนนี้ยังมืดแปดด้าน
ว่าใครมาซุ่มยิงลูกจนเสียชีวิต
คุณจ๋าก็เลยลองไปที่บ้านของมอสนะฮะ
คนที่อยู่ในบ้านของผู้ตายเมื่อคืนนี้นะครับ
แต่มอสไม่อยู่บ้านนะฮะเจอแต่เมียของมอส
ซึ่งบอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าเมื่อคืนนี้สามีไปไหน
เพราะว่าต่างคนต่างทำงานทำงานคนละที่ด้วย
เธอกลับมาบ้านก็ดึกแล้วนี่ฮะแล้วลูกตัวนิดเดียว

ไม่ได้ออกไปไหนมาไหนกับสามี
ส่วนสามีเนี่ยเท่าที่รู้ก็คือเมื่อคืนนี้ตำรวจเนี่ย
เรียกตัวไปสอบปากคำไปแล้ว
ความคืบหน้าทางคดีนะครับสพบ้านหนองเอื้อง
สันนิษฐานว่าคนร้ายต้องรู้จัก
แล้วก็รู้ความเคลื่อนไหวของผู้ตายเป็นอย่างดี
หรือไม่มือปืนก็ต้องมีคนชี้เป้า
โดยมุ่งปมเหตุขัดแย้งเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดนะฮะ
อาจจะไปบิดยานะกับวัยรุ่นในพื้นที่เขา
เนื่องจากพบว่าประวัติผู้ตายเนี่ย
ผัวพันกับเรื่องของยาเสพติด
ตำรวจนำตัวในมอสเพื่อนผู้ตายเนี่ยไปสอบปากคำเพิ่มเติมด้วยนะครับวันนี้นะฮะ
แล้วเดี๋ยวคงต้องสอบถามน้องผ่านสหวิชาชีพก็คือเด็กหญิงวัยแปดขวบลูกสาวของผู้ตาย
เสื้อดำเมื่อสักครู่นี้นะฮะตำรวจมานำตัวไปอีกรอบนึงนะฮะ

ตอนนี้ก็กำลังกระจายกำลังกันในการติดตามเบาะแสของคนร้าย
ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดในเส้นทางต่างที่คาดว่าคนร้ายจะหลบหนี
ตอนนี้ไปเจอรถยนต์ต้องสงสัยอยู่คันหนึ่งนะฮะ

ในการขยายผลเส้นทางการขับไป
หรือว่าขับมาก่อนจะเกิดเหตุ
ศพของผู้ตายตอนนี้ยังอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ
กำลังอยู่ในขั้นตอนการชนะสูตรอย่างละเอียดนะฮะ